ทุกๆ ปีจะมีนักท่องเที่ยวหลายพันคนจากทั่วโลกเดินทางไปอุทยานแห่งชาติจิตตวันพื้นที่ เก้าร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตร ที่ประเทศเนปาล
เพื่อเยี่ยมชมแรดนอเดียวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
หลังจากรัฐบาลเนปาลและกองทัพประสบความสำเร็จในการปกป้องแรดจากการลักลอบล่าสัตว์
ทำให้ประชากรแรดจากช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่เหลืออยู่เพียงร้อยตัว
เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
โดยปัจจุบันที่อุทยานแห่งชาติจิตตะวันแห่งนี้ มีประชากรแรดนอเดียวอาศัยอยู่ หกร้อยห้าสิบ ตัวแล้ว
และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีก
สำหรับวิธีการสำรวจประชากรแรดนอเดียวของเนปาล
ทางอุทยานแห่งชาติได้ใช้กล้องมอนิเตอร์ถ่ายภาพแรดทุกตัว และทำบันทึกเก็บไว้
โดยจะจำแนกความแตกต่างของแรดแต่ละตัวด้วยอายุ เพศ และรูปพรรณของมัน
อย่างการสังเกตจากรอยตัดของหู โครงสร้างของนอ และรอยย่นตามร่างกาย
ขณะที่มีการมอนิเตอร์เสือโคร่งโดยใช้กล้องบันทึกรูปพรรณสันฐานในลักษณะคล้ายกับแรด
โดยจะดูความแตกต่างของลายตามลำตัวและใบหน้าเพื่อนับจำนวนประชากรของมัน
โดยพบว่าปัจจุบันมีเสือโครงในเนปานเกือบ สองร้อย ตัว
ทั้งนี้ข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นของเนปาลระบุว่า
จำนวนนักท่องเที่ยวชาวเนปาลและนักท่องเที่ยวจากประเทศในแถบเอเชียใต้ ที่เดินทางมายังอุทยานแห่งชาติจิตตวัน เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
โดยในช่วง สี่ เดือนแรกของปีงบประมาณนี้ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่เมืองจิตตวัน หกหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง คน
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่นี่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม คน
สอดคล้องกับผู้ประกอบการโรงแรมในจิตตะวันที่ระบุว่า สถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเริ่มดีขึ้นต่อเนื่อง
และโรงแรมในจิตตะวันทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ก็ผุดขึ้นจำนวนมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองซูฮาราอุทยานแห่งชาติจิตตะวันสามารถเลือกกิจกรรมได้หลากหลายรูปแบบ
ทั้งการขี่ช้างท่องป่า หรือจะเลือกนั่งรถโฟร์วีลวิ่งสำรวจเส้นทางภายในป่าเพื่อส่องดูสัตว์หลากหลายชนิด
โดยจะมีไกด์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยาน คอยให้ความรู้ไปด้วย
ซึ่งถ้าหากโชคดีก็จะมีโอกาสได้เห็นแรดนอเดียวที่หายาก รวมทั้งเสือและกวาง
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมล่องเรือแคนูไม้ไปตามแม่น้ำเพื่อสัมผัสกับชีวิตสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะจระเข้ตัวเป็นๆที่ว่ายผ่านเรือไปมา รวมทั้งกิจกรรมการเดินป่าและการส่องนกหลากหลายสายพันธุ์
ซึ่งสามารถชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าธรรมชาติ พื้นที่มรดกโลกแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์